เอาล่ะคุณ ผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยใครที่อยากจะขอพร แม่
อยากจะสมหวังอะไรเดี๋ยวดิฉันจะพาไป
เพราะว่าหลายคนน่าจะได้ยินคำร่ำลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาแล้วว่า
รูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ชื่อเสียงโด่งดังมากขอพรอะไรก็สมหวังได้ดั่งใจทั้งนั้นเลยนะคะ
วันนี้ค่ะรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยเราไม่ต้องเดินทางไปขอพรกันไกลถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะ
อยู่ใกล้แค่นครปฐมก็ไปขอพรกันได้ค่ะ
จากชื่อเสียงเรื่องลือเรื่องความแม่นในการให้โชคให้ลาบของรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดเจดีนะคะ
หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดไอ้ไข่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจของหายจะบนบานสารกล่าวอะไรได้กลับคืนมาอย่างกับปฏิหารเขาว่ากันอย่างนี้
โดยเฉพาะการขอโชคขอลาบก็ได้ตามหวังตั้งใจก็เลยกลายเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วเลยนะคะ
ตอนนี้หลวงพ่อแว่นเจ้าอาวาสวัดเจดีท่านมีเจตจำนงจะนำรูปปั้นไอ้ไข่มาประดิษฐานอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม ครับ
ทางเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ก็คือพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยนะก็เลยตอบรับค่ะ
เพราะว่าท่านทราบมาว่ารูปปั้นไอ้ไข่รูปปั้นนี้นะตั้งใจหล่อด้วยวิธีโบราณตามแบบฉบับของภาคใต้เลย
ก็คือมีการผสมผงพุทธคุณร้อยแปดที่วัดทำพิธีหล่อขึ้นมา
อาจารย์แป๊ะก็ตั้งใจค่ะว่าจะนำมาตั้งไว้ที่สาลาทุ่งบัวแดง
ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของสาธุชนแล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของวัดสว่างอารมณ์นั่นเองนะคะ
จากนั้นก็มีการทำพิธีบวงสวงนะคะมีการให้สาธุชนจุดทูบขอพร
แล้วก็มีสาธุชนที่ทราบข่าวนะคะแล้วก็มีความเลื่อมใสสัทธาเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธี
แต่พลังศรัทธาอันแรงกล้านั้น ทำให้รูปปั้นไอ้ไข่ที่มาประดิษฐานที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ ครับ

ไม่ใช่เนอะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาก็คือสาธุชนที่มากราบไหว้

เขาจุดทูบคนแรกที่จุดทูบไหว้ เขาบอกว่าควันทูบเนี่ย ม้วนขึ้นมา

ปกติมันก็จะฟุ้งเป็นควันธรรมดา
ใช่แต่ชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นจริงเขาเชื่อแบบนั้นจริง
เขาเห็นเป็นตัวเลขคดไปคดมาคล้ายกับเลข แปดบ้างเลขหนึ่งมั่ง

จริงแล้วคือมันคือขี้ทูบหลังจากที่คุณควันมันระเหยขึ้นไป
แล้วขี้ทูบที่มันค่อยๆมอดมอดมอดอะมันม้วนมันคดอะคุณนึกออกไหม

ใช่ก็เลยต้องออกไปหน้าวัด

พี่มีเลขนี้ไหมอะหนึ่งแปด

ไม่ไปซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าวัดสว่างอารมณ์เนี่ยหนึ่งแปดนี่เกลี้ยงทุกแผงเลย
เอาล่ะมาลุ้นกันดีกว่าว่าปฏิหารไอ้ไข่เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

เขาเล่าให้เราฟังมาว่า
เขาเห็นว่าขี้ทูบเนี่ยเวลามันมอดลงมาแล้วมันขด

เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลามันไหม้ใช่ไหม
นี่มันมาขดอยู่มันก็น่าคิดอยู่นะ